ท่านผู้ชมครับไปดูปัญหาหนักอกของผู้ที่อยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง
ในหมู่บ้านย่านบางฉลงสมุทรปราการนะฮะ เขาบอกว่าเพื่อนบ้านเนี่ย ค่ะ
โอ้โหคุณเขียนมาสอนขยะกองหน้าบ้านเนี่ยคือไม่ใช่แค่กองนะ
นี่ฮะปิดจนล้นจนถมประตูหน้าบ้านไปเลยอะ
แล้วเข้าบ้านยังไงคะปีนฮะปีนข้ามกองขยะเลยนะ
โอ้โห แล้วเพื่อนบ้านเห็นไหมเขามีสองฝั่งอะค่ะ
กลิ่นเงี้ยใช่ไหมสัตว์มีพิษ จริงจริงมันเดือดร้อน
ตะขาบมดหนูแมลงอะไรเยอะแยะไปหมด
เนี่ยทุกผู้ชมครับเขาบอกว่าเขาทำทุกวิถีทางแล้ว
ไม่รู้จะทำยังไงเพราะเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นผู้หญิงเป็นคุณป้า
ไม่ยอมเอาขยะออก คือสะสมแกก็ไม่ได้สะสมนะ อืม
แกประมาณว่าแกจะเก็บของเก่ามาขาย แต่ขายไม่หมดสักที อ๋อ
มาเรื่อยเก็บมาเรื่อย แล้วมันก็เป็นอย่างนี้ฮะ
ดูมีมีรูมีช่องอยู่หน่อยหนึ่งเอาไว้เข้าบ้านเห็นไหม
เห็นบันไดนี้ไหม แหวกกองขยะแล้วปีนบันได โอ้โหนี่คือปีนเข้า
แล้วก็ขึ้นทางหลังคาแล้วไปเข้าทางชั้นสองของบ้าน โอ้โห
ต้องอย่างนั้นเลยเหรอคะ ก็มันเปิดประตูไม่ได้ นี่ไง
เขมมาสอนจะเปิดประตูยังไง เห็นไหมล่ะเนี่ยเห็นไหม
มันเปิดไม่ได้อะ แล้วเขาอยู่ยังไงอะข้างในก็ต้องข้างในก็ต้อง
มีขยะมีอะไรอีกเนอะ ข้างในก็ขยะเต็มเลยฮะข้างนอกนี่ก็ขยะ
ข้างในก็ขยะค่ะนี่ครับทุกผู้ชมครับเห็นแบบนี้แล้ว
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
ก็เลยลงพื้นที่ไปหน่อยเพราะว่า หนุ่มที่เขาประสบปัญหา
แล้วเขาโพสต์เอาไว้เนี่ยเขาบอกไม่ไหวจริง
กล้ำกลืนฝืนทนมานานแล้วมันอึดอัดมันลำบากเหลือเกิน
ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง นี่ฮะติไปดูติบอกโอ้โหพี่ ค่ะ
ผมจะเข้าบ้านทางไหนเนี่ย ติต้องปีนแล้วล่ะ
จะไปหาเจ้าของบ้านซะหน่อย เข้าบ้านไม่ถูก
ไม่รู้จะไปกดกริ่งตรงไหนเลยเนี่ย จะเคาะประตูบ้านยังไง

หมู่บ้านนี้อยู่ที่ย่านบางฉลงสมุทรปราการ นะครับท่านผู้ ชมครับ นี่นี่นี่ติปีนแล้วค่ะ
นี่ตีบอก เพื่อพี่เขมมาสอน ปีนละปีนละ
ผมต้องคุยกับเจ้าของบ้านให้ได้ นี่ฮะโอ้โห โอ้โห
คือตอนแรกก็ไม่เจอนะค่ะแต่ตอนหลังเราเจอนะฮะ
ท่านผู้ชมรอแป๊บนึงนะครับว่าเอ๊ะเจ้าของบ้านเขาว่ายังไงเนี่ย
ติก็พยายามเรียกนี่กลิ่นเขาโอ้โหอย่างแรงฮะ
ขยกขยะทั้งนั้นนะฮะเราเปรียบเทียบให้นะครับ
ความสูงต่างต่างนะฮะ สูงสองสามเมตรอะ ค่ะ
ถ้านับจากประตูแล้วก็หลังคาตรงจุดก่อนจะถึงชั้นสองของบ้านอะ นี่ฮะ
เต็มไปหมดฮะขยะทุกสิ่งทุกอย่าง พลาสติก ขวดแก้ว เสื้อผ้านะครับ ลูกต้องขึ้นมาเก็บขยะ
ปิดทางเข้าบ้านหมดมีรถเข็นอีกสองคันนะครับ
เป็นรถเข็นที่เอาไว้บรรทุกขยะฮะจอดอยู่นะครับ
แล้วก็มีต้นไม้หน้าบ้านต้นหนึ่งนะครับ คุณกิติศักดิ์ก็แหวกกองขยะไป
หวังจะคุยกับเจ้าของบ้าน พยายามซูมเข้าไปให้เห็นด้านใน
เห็นไหม มีช่องอยู่นิดเดียว โหแล้วคุณกิติศักดิ์บอกว่ากลิ่นมันแรงมาก
ค่ะมันขยะนะขนาดกลางวันแดดออกเปรี้ยงเปรี้ยงเนี่ย
โอ้โหกลิ่นยังแบบแรงมาก
มันมีช่องคล้ายกับอุโมงทางเข้าอะครับ
แต่ขยะมันก็อัดแน่นอยู่ข้างใน
คุยกับชาวบ้านแถวนั้นนะครับ

ที่ติเห็นว่าเป็นลักษณะอุโมงอุโมงเหมือนทางเข้าไปอะ
นั่นน่ะ คือทางเข้าออกบ้านของเจ้าของบ้าน

อีกจุดนึงเนี่ยทางที่สองเนี่ย

เรายืนอยู่ตรงกองขยะที่มีบันไดนะฮะ

เจ้าของบ้านก็คือจะขึ้นบันไดแล้วก็ขึ้นหลังคา
แล้วก็เข้าบ้านทางระเบียงที่อยู่ชั้นสองของบ้าน

หลังคากับระเบียงเองก็มีขยะนะไม่ใช่ไม่มีนะ
อยู่ไหมจ๊ะมาคุยกันหน่อย
ผมอยากจะสอบถามเรื่องของขยะที่กองอยู่หน้าบ้านเนี่ย
แกเก็บมาไว้ทำไมวะเนี่ย
คือแล้วแล้วคือจะมีคนมาซื้อหรือเขาจะเอาไปขายเองอะครับ

ชื่อว่านายนวพลนะครับทุกผู้ชมครับ
เขาก็ระบายความอัดอั้นกับคุณกิติศักดิ์นะครับ

ตลอดเวลาก็เจอปัญหานี้มาตลอดเป็นสิบปีนะคุณเขียนมาสอน

คือป้าเจ้าของบ้านแกบอกว่าแกเก็บเอามาไว้เก็บของเก่าเอามาขาย
แต่แกก็ขายบางส่วนที่เหลือก็คือแกยังไม่ได้ขาย
มันก็อยู่อย่างนี้ฮะเมื่อห้าปีก่อนนิติบุคคลเคยมาเอาขยะ
ออกไปแล้วต้องใช้เงินกองกลางของหมู่บ้านมาจัดการ
แต่แกก็เอาขยะมาอีกนะครับ
แจ้งเจ้าหน้าที่มาแล้วเจ้าหน้าที่ก็ทำอะไรไม่ได้

ก็เขาไม่เตือนเขาไม่ฟังเลยเขาไม่เกรงใจอะไรผมเลย
คือผมมาสงสารเขามากใช่ผมเลยปล่อยระยะไปหลายปีเลยนะ
ใช่แต่คือวันนี้คือสุดแล้วคือแม่ผมก็ไม่ค่อยสบายด้วย
ก็เลยต้องถ่ายรูปลงเฟส
ให้เขาฝากว่าเขาก็เก็บขยะแล้วก็เรื่องหมาแมวให้เขาเอาออกไป
ก็สงสารสงสารหมาแมวเขาด้วย
เคยบอกพ่อพ่อย้ายเถอะย้ายเถอะ
แต่เงินมันไม่มีที่จะย้ายอยากจะย้ายมากเลยฮะอยาก
อยู่แบบสังคมบ้านดีๆอะไรอย่างเงี้ยฮะเพื่อนบ้านดีๆ สภาพแวดล้อมที่บ้านดีๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ ต่อไปนี้ห้ามมีแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะเขา
รับปากรับปากว่าไม่มีแล้ว
แล้วก็เรื่อยมาก็มีมาอีกทยอยมีก็มาก็มา
แต่ก็คือน้องก็ยังรับได้อยู่เพนก็ยังรับได้อยู่
แต่ตอนนี้พอมาเที่ยวนี้ที่รับไม่ได้นี่คือ

แต่นี่ดินมั่งอะไรมั่งเอามาถม
มันก็ยิ่งหมักหมมขึ้นและมีกลิ่น
พอฝนตกหน้าฝนมีกลิ่น ทางกรรมการหมู่บ้านบอกก็รับปากหลายครั้งป้าแกก็ไม่แก้ปัญ
หาสักที ค่ะแล้วก็ในบ้านป้ามีหมามีแมวอีกต่างหากอะ หมาห้าตัวแมวอีกห้าตัว
คุยไปคุยมาอยู่กับชาวบ้านแถวนั้นครับทุกผู้ชมครับ
อยู่ดีฮะป้าปูแกออกมาจากบ้านพอดีฮะ

เจอกับติพอดีนี่ติรีบวิ่งเลย
นี่ นี่นี่ ทางออกบ้านแก เรียกปูอยู่ตั้งนานแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับป้าเป็นยังไงบ้างครับ เป็นเป็นเป็นยังไง มาเดี๋ยว

เมื่อก่อนทำงานเป็นพนักงานต้อนรับของโรงแรมแห่งหนึ่ง

อืมก็ลาออกมาเพื่อเนี่ยเก็บของเก่าขาย
ของเก่าเนี่ยเก็บมาเนี่ยต้องมาคัดแยกก่อนนะคุณเขมสอน ค่ะ
ต้องรอให้ได้น้ำหนักตามที่ต้องการก่อนถึงจะเอาไปขาย
ที่เหลือเนี่ยคือรอการคัดแยก
ในบ้านแล้วก็นอกบ้านอันนี้เลยต้องเป็นอย่างนี้
เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้บ้าไม่ได้สติไม่ดี
แต่ว่าเธอเนี่ยมีโรคส่วนตัวของเธอ
ขยะที่เก็บมาเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่บ้านเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเธอนะ
ไม่ได้ลุกล้ำใครเนี่ยเธอก็จะไปไปไล่เก็บขยะอย่างนี้
ที่อยู่ในบ้านนี่เป็นสิทธิ์ของเธอจะมาว่าไม่ได้นะ
เพราะมันเป็นสิทธิ์ของเธอบ้านของเธอ
แต่นอกบ้านเนี่ยเดี๋ยวป้าปูจัดการให้
นอกบ้านจะเคลียร์อะไรเคลียร์ไปแต่ในบ้านอย่ามายุ่ง

ชีวิตรุมเร้าเหลือเกิน ไหนมีปัญหาอะไรบ้างป้าที่ผ่านมาเนี่ยไหนลองเล่าให้ฟังได้ไหมครับที่ผ่านมาสาเหตุที่เราเป็นอย่างหนูไม่ได้เครียดเพราะเรื่องในบ้านหนูเครียดเพราะสิ่งของรอบบ้านเนี่ยแหละอะไรนั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้พี่จบปริญญาตรีนะจ๊ะ แต่แต่พี่แต่งตัวบ้าๆบอๆนี่เพราะว่าเราไม่ได้ทำงาน
แล้วเรามีอิสระแล้วเราไม่ต้องอยู่ในกรอบอยู่อย่างเงี้ยเขาก็เลยมองว่าพี่เป็นคนบ้าไม่อะกูอยากทำอะไรกูก็ทำ แล้วได้คิดถึงข้างๆกรอบไหมครับ
ก็เราคิดว่าเราอยู่หน้าบ้านเราเราไม่ยุ่งกับใครอยู่แล้วนี่
ตรงเนี้ยวางไว้ยังไม่ได้แยกคือมันเอามามันยังไม่เต็มโล
มันยังไม่เต็มโล แต่ผมว่า มันเต็ม บ้านแล้วนะครับ ครับ แต่ผม ดูแล้วเป็น ตันนะพี่
หน้าบ้านแล้วนะครับ พี่ ดูแล้วเป็น ตันเลยนะครับเนี่ย

เมื่อวานเมื่อวันซื้อน้องมาน้องมาแล้วน้องเขาเห็นเขาบอก
ข้างบ้านคือข้างบ้านแล้วก็ใส่ไฟกับน้องไปเยอะ อืม
คุยกันเสร็จป้าปูก็เลยบอกว่าเคลียร์นะ ค่ะ
เข็มมาสอนเข้าใจชัดเจนนะ ไม่ได้บ้าป้าปูยืนยันแบบนี้
นะก็แค่อยากทำอะไรก็ทำก็เป็นความสบายใจของป้าปู
เขาก็สบายใจที่จะอยู่แบบนี้ เดี๋ยวนอกบ้านเนี่ย
จะเคลียร์จะอะไรอบตบางฉลงพรุ่งนี้จะมาจัดการเนี่ย
เอาเต็มที่ตามสบายนอกบ้าน แต่ก็แอบเป็นห่วงป้าปูนะ
อยู่บ้านในลักษณะแบบนี้ไม่ถูกสุขลักษณะสุขอนามัยมันอันตรายเหมือนกันนะคะ

ก็แกบอกว่าในบ้านเนี่ยห้ามยุ่งกับแก

ชัดเจนใช่ไหมนี่พาเข้าบ้านก่อนนะ

เพราะว่าโอ้โหอย่างที่คุณเขียนมาสอนบอกอะ

เดี๋ยวพรุ่งนี้อบตบางฉลงจะมาจัดการเรื่องหน้าบ้านก่อนนะครับ
ในบ้านเดี๋ยวจะค่อยทำความเข้าใจแล้วก็เคลียร์กันอีกทีนึง
คือมีเจ้าของบ้านคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาก็เคยเปิดบริษัทอยู่แถวนี้นะ
บ้านแถวนี้เปิดเป็นบริษัท ค่ะโอ้โหเวลามีคนมาติดตรงติดต่อถามตลอด

สุดท้ายก็เลยต้องย้ายบ้านหนีไปย้ายออกไป

ทางอบตบางฉลงกับทางกรรมการหมู่บ้าน

กองขยะหน้าบ้านของป้าปูนะครับ
แต่ว่าในบ้านก็คงต้องทำความเข้าใจกันต่อ

เพราะว่าเห็นป้าปูพูดถึงน้องชายอยู่

ต้องเก็บของเก่ามาขายอะไรแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าจะพูดกันแล้วก็เข้าใจกันได้มากน้อยขนาดไหน
นะคะแล้วก็ต้องฝากป้าปูด้วยว่า
หลังจากเจ้าหน้าที่เข้ามาดำเนินการจัดการ
ขยะที่อยู่หน้าบ้านของป้าปูแล้วเนี่ย

เพราะว่าเห็นใจเพื่อนบ้านนะคะคือไม่ใช่ว่า

จะย้ายบ้านทีโอ้โหต้องใช้เงินเท่าไหร่คะ

เขาไม่มีกำลังไม่มีทรัพย์พอที่จะย้ายบ้านหนีฮะ